ดูประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะ อัยการสั่งไม่ฟ้อง
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจผิดกฎหมายเลือกตั้งจากกรณี
ที่ถือหุ้นสื่อสมัครสอสอค่ะ
แม้ว่าจะถูกสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นสภาพสสไปแล้วนะคะ
กับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่ในความผิด
ฐานรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้ง
เนื่องจากขาดคุณสมบัติจากกรณีที่สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัย
ว่านายธนทรถือครองหุ้นสื่อบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัด
จนมีคำสั่งให้พ้นสมาชิกภาพ ในวันนี้นะคะทนายความผู้รับมอบเดินทางมาศาล
แต่ทางสำนักงานคดีอาญาสี่เลื่อนฟังคำสั่งคดีนี้ออกไปเป็นวันที่ยี่สิบห้า
พฤษภาคมเวลาสิบนาฬิกาเพราะว่ากระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นค่ะ
นายอิทธิพรแก้วทิพย์โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าจากการตรวจสอบทราบมาว่าคดีนี้
พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญามีคำสั่งไม่ฟ้องนายธนาธรตามที่พนักงานสอบสวนทำความเห็นมา
แต่ตามขั้นตอนต้องส่งให้ผบตรชี้ขาด ตอนนี้อยู่ระหว่างที่ผบตรทำความเห็นว่าจะเห็นด้วยหรือแย้งหรือไม่นะคะ
ถ้าเห็นแย้งก็ต้องส่งอายการสูงสุดชี้ขาดตามกฎหมายแต่ถ้าคดีมีความเห็นยุติเมื่อไหร่
ทางทีมโฆษกพร้อมเปิดแถลงรายละเอียดและยืนยันว่าความเห็นทางคดี
ไม่ได้มีความขัดแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ก็เดินทางไปพบผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกในความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ
ฐานยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแพ่วถางเผาป่า
ภายหลังจากที่กรมป่าไม้แจ้งความเอาผิดกรณีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำพาชีอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ไร่
และออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบพื้นที่อีกกว่า สองพัน ไร่นะคะ
หลังเข้าพบพนักงานสอบสวนนานกว่าสองชั่วโมงนางสมพรปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
ทางทีมทนายความก็ระบุสั้นๆว่านางสมพรมารายงานตัวตามหมายเรียก
รับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน
จากนี้ค่ะจะให้การเป็นหนังสือลายลักษณอักษรอีกครั้งตามกรอบเวลากฎหมาย
คาดว่าภายในเดือนพฤษภาคมจะแถลงข่าวชี้แจงอีกครั้ง
ส่วนทางฝั่งตำรวจบอกว่านางสมพรให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ทีมทนายก็จะทำหนังสือชี้แจงถ้อยคำต่อตำรวจภายหลัง
เพื่อจะสรุปสำนวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ